ฝนที่ยังตกต่อเนื่องนะคะชาวภาคเหนือบางส่วนก็ยังได้รับผลกระทบนะคะ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตกต่อเนื่องหลายวันแล้วก็
หมู่บ้านอาขาที่เชียงรายค่ะจากการฝนตกสะสมนี่แหละค่ะ
ดินโครนถล่มโอ้โหมาแบบนี้ก็งานเข้าเลยล่ะค่ะนะ
แล้วนี่ไม่ใช่รอบแรกนี่เป็นรอบที่สามแล้วคุณนัทพงศ์ที่เขาเจอ
หนีไม่ทันเก็บของไม่ทันนะคะ
นี่คือหมู่บ้านอาขาสันเกล็ดทองที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
น้ำป่าจากยอดดอยในฝั่งเมียนมาเนี่ยพัดมาแบบนี้นะคะ
ลงมาตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้นะคะก็เสียหาย
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะสภาพเละเทะไปหมดเลยนะคะ
แล้วนี่เป็นรอบที่สามแล้วที่ซ้ำเติมคนในหมู่บ้านนะคะ
โควิดก็ต้องเจอแล้วที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์พักคอย
มีคนกักตัวอยู่กว่าห้าสิบรายเพราะฉะนั้นก็เดือดร้อนหนักเลยล่ะค่ะ
น้ำท่วมก็กลัวบ้านก็เละแล้วก็โควิดก็กลัวนะคะ
เพราะว่ามีคนกักตัวอยู่หลายคนตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาช่วยเหลือดูแลชาวบ้านนะคะ
เขาบอกเขากลัวกลัวโควิดนะคะ
ซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะสงบแล้วทุกคนก็เร่งเก็บกวาด
แต่ว่าภาวะค่ะนอนไม่หลับเพราะว่าเนี่ยมันมาตอนกลางคืนแบบนี้ค่ะ
แล้วก็กลัวว่ามันจะมาอีกเป็นรอบที่สี่
ช้ำเลยนะคะเพราะมันไม่ได้มาแต่น้ำค่ะ

ไปดูที่ห้องศรค่ะแม่ห้องศรนะคะ
น้ำป่าจากลำห้วยแม่จ๋าซัดคอสะพานถนนทางหลวงขาด
สิบล้อรถบรรทุกที่วิ่งผ่านมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็ดิ่งหัวรถเนี่ยค่ะ
ตกลงไปในสะพานโอ้โหอันตรายเลยค่ะ
แต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่าโชคดีค่ะที่คนขับเจ็บนิดหน่อย
ครับโอ้โหแต่เห็นสภาพแบบนี้น่ากลัวจริงนะคะน่ากลัวมากนะคะ
นี่คือถนนทางหลวงสายหนึ่งศูนย์แปดช่วงระหว่างอำเภอเมืองอำเภอขุนยวมนะคะ
เพราะฉะนั้นเส้นทางจากเชียงใหม่ไปแม่ห้องศร
ต้องแจ้งเลยว่าตอนนี้ถนนขาดรถผ่านไม่ได้นะคะกำลังซ่อมแซมนะคะ
ก็เดี๋ยวต้องดูว่าตรวจสอบแล้วก็แก้ไขให้ใช้การให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะมีรายงานเกิดน้ำป่าทะลักในพื้นที่หลายหมู่บ้าน

พื้นที่ทางการเกษตรเสียหายจำนวนมากก็กำลังอยู่ระหว่างสำรวจ
เพื่อที่จะส่งความช่วยเหลือต่อไปนะคะฝนยังตกอยู่เลยค่ะ